นางกันนิกานะคะที่เธอถูกฆ่าคาดว่าน่าจะเป็นการฆ่าชิงทรัพย์
แล้วก็ถูกนำศพไปทิ้งที่ป่าละเมาะที่จังหวัดขอนแก่นวันนี้มีพิธีชาปนกิจศพแล้วนะคะ
ก็บรรยากาศเป็นไปอย่างเศร้าโศกทีเดียวค่ะ
นี่ค่ะทีมข่าวเราก็ลงพื้นที่ไปด้วย
ก็มีญาติญาติและครอบครัวมาร่วมกัน
ได้ข้อมูลเพิ่มเติมด้วยนะคะจากคนในครอบครัว

เพราะว่าตอนนี้ตำรวจเนี่ยเหมือนเชิญตัวได้รายชื่อผู้ต้องสงสัยมาสามคน
แล้วก็มีการเชิญตัวมาพูดคุยสอบปากคำแล้วล่ะ
แต่ยังไม่ได้มีการระบุชี้ชัดว่าคนไหนจะเป็นผู้ต้องหาหรืออย่างไรนะคะ
แต่ก็มีพิรุธบ้างไม่มีพิรุธบ้างเดี๋ยวเราติดตามไล่ไปเรื่อย
พาไปดูบรรยากาศชาปนกิจศพนางกันนิกาจำปา
ที่วัดมิ่งโพวนารามกันก่อนนะคะ
นี่ค่ะเราได้เจอกับสามีของคุณเล็กหรือคุณกันนิกาผู้ตายด้วยนะคะ
สามีวันนี้นี่นี่ค่ะ คุณพานุวัฒน์เสาทองบวชหน้าไฟให้ภรรยานะคะ
ก็มีการสวดอภิษฐรรมเป็นครั้งสุดท้าย
แล้วก็ให้ ญาติญาติครอบครัวเพื่อนชาวบ้านที่มาร่วมงานเนี่ย
ร่วมวงดอกไม้จันทร์ก่อนจะนำร่างของคุณเล็กเข้าไปในเมนเพื่อชาปนกิจค่ะ
สามีนะคะเล่าเลยบอกว่าวันนี้เนี่ยที่ตั้งใจบวชหน้าไฟให้ภรรยา
เป็นเพราะว่าได้ยินจากเพื่อนของญาติมาเล่าให้ฟังว่าภรรยาไปเข้าฝันเขา
บอกว่าอยากจะให้สามีบวชหน้าไฟให้
เขาบอกพอได้ยินแบบนั้นปุ๊บเขาตัดสินใจบวชหน้าไฟเลย
เขาบอกเขารักภรรยาคนนี้มากตั้งแต่ตอนที่มีชีวิตอยู่เนี่ย
ภรรยาขออะไรเขาทำให้หมดทุกอย่าง
เพราะฉะนั้นถ้านี่คือคำขอสุดท้ายเขาก็ยินดีจะทำให้
แล้วเขาบอกก่อนที่จะนำร่างของภรรยาเข็นเข้าเมนเนี่ยนะคะเพื่อชาปนกิจเนี่ย
เขาก็ได้พูดในใจกับภรรยาแล้วนะบอกว่าอยากให้ไปสู่สุขติ
ไปเป็นนางฟ้าบนสวรรค์ไม่ต้องห่วงทางนี้
เขาจะเป็นคนดูแลครอบครัวเอง
ลูกสาวทั้งสองคนแม้จะไม่ใช่ลูกแท้ของเขาเนี่ย
เขาก็ยินดีที่จะดูแลประหนึ่งว่าเป็นลูกของตัวเอง

ส่วนทางคดีความก็จะขอมอบหมายให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นคนจัดการค่ะ
ส่วนตัวเขาเนี่ยขอเชื่อในเวรในกรรมก็แล้วกัน
เขาอโหสิกรรมให้แล้วให้เวรกรรมเนี่ยมันตามทัน
เหล่านั้นที่เป็นคนร้ายที่ฆ่าภรรยาของเขา
ซึ่งเขาเชื่อว่าคนร้ายน่าจะมีมากกว่าหนึ่งคนค่ะ เขาบอกว่าไอ้ภรรยาไปเข้าฝันเขาแล้ว
ผมไม่อาฆาตกับใครหรอกครับเดี๋ยวมันเวรกรรมจริงมันต้องทำอยู่แล้วแหละ
เพราะว่าผมเคยเจอมาแล้ว
ทีนี้เรายังได้คุยกับลูกสาวด้วยนะคะนางสาวสิริวิพาคำค้อค่ะ
บอกว่าทุกวันนี้ก็ติดตามความคืบหน้าคดีจากทางข่าวนี่แหละ
แต่เธอเชื่อมั่นในฝีมือตำรวจเชื่อว่าตำรวจเนี่ยจะเอาตัวคนร้ายมาดำเนินคดีได้อย่างแน่นอน

วันที่สิบกรกฎาคมคือต้องบอกว่าแม่เนี่ยหายไปตั้งแต่เก้ากรกฎาคม
วันที่สิบค่ะในปอผู้ต้องสงสัยที่เราเล่าให้ฟังตั้งแต่เมื่อวานแล้วว่า
เออก็ชอบเล่นพนันด้วยอยู่ในวงพนันไฮโลกันซึ่งผู้ตายก็เคยไปเล่นเนี่ยนะคะ
ปอมาที่บ้านค่ะมาคุยกับเธอถามว่าเจอแม่บ้างไหมแม่กลับมาบ้านหรือยัง
ประโยคนี้แต่เธอไม่ได้ตอบอะไรไปเพราะว่าตอนนั้นเนี่ย
คือที่บ้านเปิดเป็นร้านขายของชำใช่ไหมคะลูกค้ามาเยอะก็เลยยังไม่ทันได้คุยกัน
แต่เธอบอกว่าเท่าที่เห็นเนี่ยในปอก็ไม่ได้ดูมีท่าทีมีพิรุธอะไร
แล้วเธอก็ไม่ได้สงสัยในตัวในปอด้วยเพราะที่ผ่านมาเนี่ยในปอค่อนข้างสนิทกับแม่ค่ะ
จะนำลอตเตอรี่มาขายให้แม่ที่บ้านแล้วก็พูดคุยกันเป็นประจำอยู่แล้ว
แต่ว่าที่น่าแปลกก็คือหลังจากสิบกรกฎาคม
ที่มาถามหาแม่ในปอก็หายไปเลยนะ

คือชายต้องสงสัยที่ที่ปรากฏเป็นข่าวไปก่อนหน้านี้เราเคยพบเจอไหมครับ เคยค่ะก็เขาก็เขามา
มามาถามอยู่ว่าเจอแม่ยังอะไรอย่างนี้ค่ะ
เจอแม่ยังแม่มาบ้านหรือยังค่ะ
น่าจะเป็นวันที่สิบค่ะเพราะว่าวันที่เก้าเนี่ยยังไม่มีคนรู้เยอะ
ก็นึกว่าแบบแม่ไปเที่ยวต่างจังหวัดหรือว่าไปพักสมองอะไรอย่างนี้ค่ะ
เพราะแกเป็นคนค่อนข้างเครียด
คือวันที่สิบนี้ก็เจอศพแล้วนะฮะที่ นางกันนิกาเขาก็ ไปไปถูกพบศพในลักษณะบาดแผลที่ศีรษะฮะ
ถูกทิ้งเอาไว้ที่ป่าข้างทางตรงนี้ฮะ
คือถ้าจะมองว่าเป็นผู้ต้องสงสัยมาถามเหมือนกับมาดูลาดเหลา
ว่าได้เจอไหมเป็นอะไรยังไงก็อาจจะเป็นไปได้

มาถามเพราะว่าเออถามสารทุกข์สุขดิบตามภาษาคนที่รู้จักกันนี่ก็อาจจะเป็นไปได้
ท่านผู้ชมครับทางคดีเนี่ยนะฮะความคืบหน้าทางคดีเราถามไปยังตำรวจนะครับ
พลตำรวจรีนัทธนลประชุมผู้บังคับการสืบสวนสอบสวน
ตำรวจภูทรภาคสี่ บอกว่าตอนนี้ตำรวจได้ขออนุมัติศาลออกหมายจับผู้ต้องหาทั้งหมดห้าคน
ในข้อหาร่วมกันชิงทรัพย์และรับของโจรนะครับ
แต่ยังไม่ขอเปิดเผยรายละเอียดนะครับ
ผู้ต้องหาทั้งห้าคนเนี่ยเอาเป็นว่าตำรวจบอกว่าหนึ่งในนั้น
คือผู้ชายสวมเสื้อสีแดงท่านผู้ชมจำได้ไหมฮะ
ภาพจากกล้องวงจรปิดที่เห็นรถกระบะของผู้ตายขับผ่านเส้นทาง
แล้วจะมีช่วงหนึ่งที่คนขับเปิดกระจก

เนี่ยตำรวจบอกว่านี่คือหนึ่งในห้าของผู้ต้องหาที่ตำรวจขออนุมัติศาลออกหมายจับนะครับ ค่ะ
คนขับรถกระบะคันนี้แล้วใส่เสื้อสีแดงเนี่ยนะฮะ
กล้องวงจรปิดจับภาพได้ที่อำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่น
คาดว่าผู้ชายคนนี้คือคนที่ไปรับรถกระบะมาจากเพื่อนของคนก่อเหตุอีกทีนึง
อาจจะไม่ใช่คนที่ลงมือฆ่าชิงทรัพย์ตั้งแต่แรก
แต่รับรถกระบะต่อมาอีกทอดนึงเพื่อขับเอาไปขายทางชายแดนทางภาคตะวันออก
ส่วนนายปอปาที่เป็นผู้ต้องสงสัย มีการติดต่อมายังตำรวจแล้ว
ว่าจะขอพบตำรวจแต่ยังไม่ได้เดินทางมาพบตำรวจ
ซึ่งตำรวจบอกว่ายังไม่สามารถระบุได้ว่า นายปอปลาคนนี้ที่ลูกสาวบอกเคยมาถามหาแม่เนี่ย
ในช่วงวันที่สิบเนี่ยหลังจากที่แม่เนี่ยหายไปหนึ่งวันเนี่ย ยังไม่สามารถระบุได้นะครับ
ตำรวจบอกว่าว่าจะเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของนางกันนิกาหรือไม่
ต้องสืบสวนหาพยานหลักฐานเพื่อขออนุมัติศาลออกหมายจับก่อน
ก็แสดงว่าไม่ได้เป็นหนึ่งในห้าในการขออนุมัติหมายจับในครั้งนี้
วันพรุ่งนี้พลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์รองผบตร.
จะมาแถลงข่าวความคืบหน้าคดีที่กองบังคับการตำรวจภูทรจังหวัดขอนแก่น
ในเวลาสิบสี่นาฬิกานะครับนี่ตำรวจบอกนะฮะ
ขณะเดียวกันนะครับวันนี้ ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่บ้านของ
ผู้ต้องสงสัยนายปอปลาค่ะนะฮะแล้วได้คุยกับญาติของเขา
เขาให้ข้อมูลอย่างนี้ครับทุกผู้ชมครับนี่ฮะผู้สื่อข่าวเราลงพื้นที่ไปนะครับ
บอกว่าได้เจอกับในปอเนี่ยครั้งล่าสุดคือสิบสองกรกฎาคม
ตอนนั้นประมาณสิบโมงเช้าในปอเนี่ยมาที่บ้าน เอาเงินห้าร้อยบาทมาให้
เพื่อส่งเงินกู้ ตอนนั้นที่สังเกตเห็นก็ดูท่าทางไม่ได้มีพิรุธอะไร
ยังแต่งตัวดูเนี๊ยบเลยนะเพื่อจะไปทำงานขับรถตู้ต่อ
แล้วถ้าย้อนไปตั้งแต่เก้ากรกฎาคมจนถึงสิบสองกรกฎาคม
เธอเจอกับนายปอทุกวันเพราะทุกเย็นนายปอจะมานั่งดื่มเบียร์ที่บ้านของเธอเป็นประจำ
เท่าที่จำได้เย็นวันที่สิบกรกฎาคม
หลังทราบข่าวการหายตัวไปของนางกันนิกาเธอยังถามในปอเลยว่า
เออกันนิกาหายไปไหนได้ข่าวไหมในปอไม่ได้ตอบอะไร
แล้วสิบสองกรกฎาคมเนี่ยเธอก็ยังโทรติดต่อในปอได้
แต่ตอนนั้นในปอรับสายแต่ไม่พูดอะไร เธอคิดว่า
สงสัยตอนนั้นคงติดงานเพราะปกติแล้วเวลาที่ในปอทำงานเนี่ย
เหมือนกับเขาจะรับสายแต่เขาไม่พูด หลังจากนั้นก็ไม่สามารถ ค่ะ
ติดต่อกับในปอได้อีกเลยจนถึงวันนี้นะฮะวันนี้ก็
แล้วใช่ไหมนี่ฮะ
เธอคิดว่าในปอเนี่ยอาจจะไม่ใช่คนลงมือก่อเหตุ
เพราะที่ผ่านมาเธอเคยไปเล่นไฮโลกับนายปอนและนางกันนิกา
ทั้งคู่ไม่มีปัญหาอะไรกันเลยแล้วตัวในปอเองก็เป็นคนจิตใจดี
ยืนยันนะฮะเธอบอกขนาดสัตว์เนี่ยนะ
ในปอเนี่ยไม่เคยฆ่าเลย
เด็กเนี่ยมาวิ่งเล่นมาว่ามาอะไรยังไงเนี่ยอย่า
ไม่เคยไปดุอะไรเด็กเลยหากจะให้ในปอไปฆ่าคนเนี่ย
เชื่อว่าทำไม่ได้นะเธอเจอครั้งสุดท้ายคือสิบสองจนถึงวันนี้คือสิบสี่
ค่ะนะยังไม่เจออีกเลยนะครับเธอก็เลยฝาก
ใจไม่เกี่ยวข้องอะไรจริงเนี่ย ก็มาพบตำรวจซะ มาบอกกับตำรวจซะว่าเออ
มันเกิดอะไรยังไงขึ้นไม่เกี่ยวอะไรยังไง ก็ขี่รถไปด้วยกันกับแกนี่ เคยเขาเห็นเขาเคยมีปัญหาอะไรกับคน ไม่ ไม่เคยมีเลย คนคนนี้ไม่เคยมี

ไม่เด็กด่าแค่นี้แกก็เดินหนีแล้ว
ก็มันเงียบไปเลยไงข่าวออกมาใช่ไหมล่ะ
ก็เลยวันที่สิบเอ็ดเนี่ยก็เห็นกัน
ก็นั่งใช่ก็นั่งกินเพื่อนฝูงเขาก็มาเต็มนี่

แต่สิบสามนี่คือไม่เห็นเลย
ไม่เห็นเลยสิบสองตอนเช้านี่เห็น
แกก็มาส่งตามปกติแกก็ไปทำงาน

วันที่เท่าไหร่ครับ กี่ตอนเย็น สิบสอง

ตอนเย็นนั่นแหละ
ตอนไม่พูด สงสัยไหมทำไมเขาไม่พูดไหม
ถ้าแกทำงานนี่แกจะไม่พูด
คุณจิรายุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวของเราไปคุยกับ
ญาติภรรยาของในปอนะฮะ
เขาบอกว่าช่วงทุ่มหนึ่งของสิบสองกรกฎาคมเนี่ย
เห็นในปอกับภรรยานั่งดื่มเบียกันอยู่ที่เถียงนา

ทั้งคู่เขามักจะทะเลาะกันเรื่องเล็กน้อยอยู่แล้ว

เนี่ยตอนนี้พอรู้ข่าวว่าเออ มีกรณีของนางกันนิการ
ในปอตกเป็นผู้ต้องสงสัยจะเกี่ยวพันธุ์หรือเปล่า

แต่ในปอไม่รับสายเลยนะฮะ
บอกตอนนี้ติดต่อไม่ได้เลย

แกไม่ฆ่าไม่ทำอะไรเลย
ผมขอพูดจาก

หลังวันที่สิบสองได้เจอเขาอีกไหม
ไม่เจอ ต่อได้ไหม ไม่เจอเลย

แก่
ทีมข่าวเรายังได้คุยกับเพื่อนร่วมวงพนันของผู้ตายด้วยนะคะ
เธอก็ให้ข้อมูลบอกว่าปกติแล้วทุกวงที่ไปเล่นเนี่ย
จะต้องมีนางกันนิกากับนายปอปลาไปด้วยตลอดทุกวงเลย
แต่ที่เห็นได้ชัดเจนเลยก็คือว่าสองคนนี้เขาไม่เคยมีปัญหาอะไรกัน
อาจจะมีแซวกันบ้างเวลาคนนึงได้คนหนึ่งเสียตามภาษา
ส่วนวันที่เก้ากรกฎาคมวันที่นางกันนิกาหายตัวไปเนี่ยนะคะ
จำได้ว่าไปเล่นพนันแล้วก็เจอนายปอปลาเข้ามาเล่นด้วยเหมือนกัน
แต่ว่าในปอเนี่ยเล่นแค่แป๊บเดียวค่ะ
แล้วก็กลับออกไปซึ่งก็ค่อนข้างผิดวิสัย
เพราะปกติก็คือจะเล่นจนกว่าจะยุบวงถึงจะเลิก
ทีนี้พอวันที่สิบกรกฎาคมในปอโทรหาเธอนะคะ

หลังจากวันนั้นเธอบอกติดต่อในปอไม่ได้อีกเลยค่ะ

แสดงว่าวงพนันวงไฮโลนี่แม่

คือถ้าไม่มีโควิดมันก็เปิดไม่ได้นะ